หลายคนอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะคะ บอกเขาเองก็ใช้ไฟเท่าเดิม แต่ว่าจ่ายน้อยลง เพราะว่าหันไปติดโซลาร์เซลล์ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีการแชร์ประสบการณ์กันเยอะทีเดียวนะคะ อย่างเช่นเจ้าของยิมในจังหวัดชลบุรีรายนี้ค่ะ นี่ค่ะ โชว์บิลค่าไฟนะคะเขาบอกว่าเขาติดโซลาร์เซลล์แล้วจ่ายเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม ครับอื้อฮือ สามสิบห้าบาทหกสิบสองสตางค์จากเดิม
จ่าย เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ยจ่าย สามสิบห้าบาท หกสิบสอง สตางค์สวนกระแส กับหลายๆคนที่จ่ายค่าไฟในราคาแพงบางบ้านค่าไฟก็สูงเป็นเท่าตัวด้วยวันนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยนะคะกับคุณสิทธิกรศรีสมัยเจ้าของมัมยิมค่ะเป็นยิมด้วย นะคะเป็นฟิตเนสด้วยในพื้นที่ตัวเฮะ ครับอืมมืองชลบุรีเล่าให้เราฟังบอกว่าแปดปีก่อนเนี่ยค่าไฟที่ยิมอยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ก็เลยตัดสินใจ

คุณสิทธิกรเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเขาก็แสดงความคิดเห็นนะคะ เพราะว่า แปด ปีที่ใช้โซลาร์เซลล์มา ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร แล้วตอนนี้ก็คืนทุนหมดแล้วด้วย ก็เลยแชร์ประสบการณ์นี้ลงในเพจของยิมเผื่อว่าจะมีคนสนใจนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายว่าใครมีงบน้อยก็สามารถเริ่มจากไปเช็คราคาที่ร้านและเลือกโซลาร์เซลล์ในราคาที่จับต้องได้ อาจจะเริ่มจากหลอดไฟหรือพัดลมก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยข

แสงที่มันจะมาส่องมันก็จะคุณภาพจะได้น้อยลง
กำลังไฟที่มันส่องเข้ามาสู่แผงมันจะได้น้อยลง

เรื่องบินค่าไฟแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะติด
ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ
ถึงจุดคุ้มทุนวิธีการดูแลรักษาด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าล่าสุดเนี่ย

เดี๋ยวไปเจอของปลอมก็จะเสียเงินฟรีค่ะ
แต่ถ้าติดจริงก็คนละครึ่งไหมล่ะครับรัฐบาลนะฮะ